ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเลยค่ะคือเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้มันก็เกิดขึ้นบ่อย
เรื่องของการเข้าป่าเห็นเพื่อนนึกว่าเป็นสัตว์ป่าแล้วยิงใส่สุดท้ายเพื่อนตายเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เนี้ยเขาอ้างว่าเห็นเพื่อนแล้วนึกว่าเป็นไก่ป่าไก่ป่า
เลยยิงใส่พอเดินไปดูใกล้อ้าวกระสุนเข้าไทยทอยเพื่อนเลย
คือเพื่อนตายแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การนะคะ
เดี๋ยวต้องดูพยานหลักฐานให้มันชัดเจนก่อนว่ามองผิดจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการตั้งใจหรืออย่างไรอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านค่ะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
ประมาณสักหกโมงเย็นผู้ตายคือนายวัฒนชัยประวัติอายุสามสิบหก
กระสุนเข้าไทยทอยหนึ่งนัดสภาพศพคือนอนหงาย
ใส่เสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงยีนขายาวสีดำ
แต่ว่าในตัวเขามียาบ้าด้วยนะคะยาบ้าแปดสิบสามเม็ดใน
อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านซ้าย คนยิงค่ะก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
ชื่อว่านายอานันต์แก้วกัณหาอายุสามสิบเป็นเพื่อนกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
บ้านห่างกันแค่สามหลังแต่ว่าหลังก่อเหตุเนี่ย
หนีสุดท้ายติดต่อมาที่ผู้ใหญ่บ้านว่าจะขอมอบตัว
ก็เลยประสานกันมอบตัวที่สพเมืองเลย
พร้อมปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุผู้กำกับสพเมืองเลยบอกว่า
เขาอ้างว่าเหมือนกับทะเลาะกันกับผู้ตายแล้วแย่งปืนกัน
ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะผู้ก่อเหตุให้การสับสน
ไหนบอกว่ามองเห็นเพื่อนเป็นไก่ป่าแล้วยิงใส่ไปไปมามาบอกว่าทะเลาะกัน
แย่งปืนกันปืนลั่นตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
พอเค้นสอบไปเค้นสอบมานายอานันต์บอกว่า
ก็ไปยิงไก่ป่ากันในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านเห็นเพื่อนยืนอยู่ในที่มืด
ว่าไก่ป่าจริงยิงไปนัดเดียวเพื่อนล้มเลย
หลังยิงก็วิ่งเข้าไปดูนะเห็นว่าอ้าวเป็นเพื่อนตัวเองตกใจเลยหนี
ไม่ได้แจ้งอะไรใครเลยตกใจเพื่อนตายแล้วหนีไปเลย
หนีไปอยู่ที่บ้านภูสวรรค์ในหมู่สี่สุดท้ายก็ติดต่อมอบตัว
ตำรวจบอกว่าก็พาไปชี้จุดนะคะยังไม่ได้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือไก่ป่ากับคนเนี่ยนะ ค่ะ ไก่มันไม่ได้ตัวรูปร่างใหญ่อะไรด้วยนะ ใช่
บางทีก็บอกหมูป่าก็มีใช่ไหม คราวนี้บอกไก่ป่า ค่ะ ไก่